คุณผู้ชมจนแล้วจนรอดนะคะจนถึงวินาทีนี้
เราก็ยังไม่ได้เห็นชมหน้าค่าตาคณะรัฐมนตรีรัฐบาลท่านประยุทธ์

เพราะว่าศึกในศึกนอกยังไม่จบค่ะ
เรื่องของการแย่งตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีนะคะ

ทั้งพักภูมิใจไทยทั้งพักประชาธิปัตย

ศึกในเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
พลังประชารัฐเองโดยเฉพาะสิบสามสสภาคใต้เนี่ย
เขาก็มีการท้วงติงบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้โคต้าแม้แต่ตำแหน่งเดียวเลย

เอาล่ะเดี๋ยวมีความคืบหน้าเราแจ้งให้ทราบนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นปัญหา
ต้องบอกว่างานนี้ต้องวัดใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะ

สุดท้ายแล้วเรื่องของคณะรัฐมนตรีจะลงตัว
แล้วก็มีการนำรายชื่อทูลกล้าวถวาย
ภายในวันที่สิบแปดก็คือพรุ่งนี้อย่างที่อาจารย์วิศนุพูดหรือเปล่า
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีเรื่องของ
บางคนอาจจะมีคุณสมบัติที่ไม่เหมาะสม
ต่อภาพลักษณ์เพราะว่ามีเรื่องของคดีทุจริต
หลายคนเริ่มไปค้างอยู่ที่ปปชเช่นใครบ้าง
เช่นนายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
วันนี้ค่ะก็เลยเกิดภาพนี้

การสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
เดินทางไปยื่นเรื่องร้องเรียนพร้อมกับข้อมูลหลักฐาน
เพื่อที่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
นำไปประกอบการพิจารณาตัดสินใจ

นายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์

เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา
คือก่อนหน้านี้มีรายชื่อของนิพนธ์เนี่ย
ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
คุณศรีสุวรรณบอกว่ามันจะเหมาะสมหรือเปล่า

คุณนิพนธ์มีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการใช้อำนาจ
และการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหลายโครงการ
ซึ่งคดีก็ยังอยู่ในชั้นพิจารณาของชั้นปปช.
ซึ่งอาจจะมีเรื่องของคุณสมบัติ
อาจจะไม่เหมาะสมในการดำรงตำแหน่ง
นอกจากคุณศรีสุวรรณจัญญาแล้วนะคะ
วันนี้นานมาแต่มาทีหนึ่งก็มาหนัก
คุณประสานมริคพิทักษ์อดีตแก่นำกลุ่มกปปศ.
วันนี้มาเป็นกรอนเลยค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
มาเป็นกรอนแบบนี้นะขออนุญาตอ่านดังให้ฟัง
เรือดีมีเรือดีมีให้ขี่ข้าม
อย่าเอาเรือรั่วน้ำมาข้ามขี่
ถ้าอยากได้แต่การงานดี
อย่าเอาคนผีมาใช้งาน

ท่านประยุทธ์จะเอาใครมาร่วมคณะรัฐมนตรี

แต่ถ้าเรือรั่วเนี่ยมันมันน้ำมันก็จะ

ทีนี้เราก็ไปพูดคุยสอบถามคุณประสาน
คุณประสานให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะบอกว่า
มีคนบางคนนะมันก็ไม่เหมาะสมที่จะอยู่ในโผล่
คณะรัฐมนตรีของท่านประยุทธ์ชุดนี้
แต่ก็ไม่ขอระบุชื่อแล้วก็พัก
หากตรวจสอบก็จะพบว่าคนเหล่านี้
จริงแล้วก็มีคดีอยู่ในชั้นปปช.

ไม่ควรเอาเข้ามาร่วมคณะรัฐมนตรีให้เป็นตัวถ่วง
เพราะจะทำให้รัฐบาลมีแผล
โดนแรงเสียดทานอยู่ตลอดเวลาแทนที่รัฐบาลจะเดินหน้าทำงานเพื่อบ้านเมือง
แต่กลับมาต้องคอยประคับประคองและปกป้องคนเหล่านี้
นายกรัฐมนตรีต้องพิจารณาให้ดีหากยังจะใช้คนเหล่านี้รัฐบาล
ก็ต้องยอมรับนะยอมรับแรงเสียดทานที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ก็ต้องขึ้นอยู่กับท่านประยุทธ์แล้วจะว่าไงนะคะ
ทีนี้คุณนิพนธ์ก็หลังจากที่ถูกกล่าวพาดพิงก็ออกมาชี้แจงนะคะ
บอกว่าข้อกล่าวหาทั้งห้าเรื่องที่นายศรีสุวรรณจัญญา
ไปยื่นเรื่องร้องเรียนยืนยันว่าไม่ได้มีการทุจริต
ทุกอย่างตัวเองดำเนินการโปร่งใสบอกแบบนี้นะคะบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ได้มอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบผู้ที่ไปเผยแพร่เอกสาร
แชร์ข้อมูลอันเป็นเท็จหากเรื่องนี้สร้างความเสียหายหายให้กับตัวเอง
ก็จะให้ทนายความดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ไม่ไม่ขัดต่อกฎหมายแน่นอนนะครับแล้วก็ชี้แจงมีเหตุมีผลได้แน่นอน
เอกสารที่อยู่ที่ผมเนี่ยคือเอกสารราชการที่ทางจังหวัดส่งมาทั้งหมดนะครับ
แล้วก็คำเอกสารที่ให้ระงับการจ่ายเงินซึ่งเป็นเหตุให้ไปฟ้องว่าผมไม่ชำระ
คือผมที่ไปร้องผมเนี่ยคือร้องว่าผมปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบแค่นั้นนะครับ
ไม่ได้ร้องว่าผมทุจริตซึ่งผมก็มีข้อโต้แย้งว่าที่ไม่จ่ายเพราะมีข้อร้องเรียนอยู่
อีกฉบับหนึ่งบอกว่าให้ระงับการจ่ายเงินไว้ก่อน
ผมทำตามคำสั่งของหน่วยงานที่กำกับผมก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดครับ

เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
พลเอกประยุทธ์จะตัดสินใจยังไงนะคะ
สำหรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
เดิมทีเดียวคุณนิพนธ์จะไปนั่งตำแหน่งนั้นนะคะ

ที่บอกว่ามีคนบางกลุ่มพยายามที่จะสร้างประเด็นทางการเมือง
สังคมเข้าใจว่าการจัดสรรคณะรัฐมนตรีตอนนี้เนี่ย

เพราะว่าปัญหามาจากกลุ่มสามมิตรเป็นตัวปัญหาล่าสุดมาเลยค่ะเนี่ยคุณผู้
คุณสมศักดิ์เทพสุธินแก่นำพักพลังประชารัฐ
แล้วเป็นหนึ่งในแก๊งสามิตรออกมาโพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะ

คร่าวคุณสมศักดิ์ยืนยันบอกว่า
ไม่เคยเข้าไปต่อรองตำแหน่งทางการเมือง
ส่วนตัวเองเนี่ยทำงานตรงไหนก็ได้
จริงแล้วตอนนี้ยังไม่ทราบเลยนะว่าจะได้ตำแหน่งไหนยังไง
แต่ก็มีความพร้อมทำงานได้ทุกตำแหน่ง
พร้อมขอให้การจัดตั้งรัฐบาลเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี

อย่าให้มีความพยายามกวนโครนในน้ำให้จนขุ่น
เพราะนักการเมืองที่ดีต้องมีความจริงใจ
ทั้งต่อหน้าและรับหลังประชาชน